ชนบุรีเมื่อคืนนี้ค่ะมีคนเห็นเหมือนเป็นผ้าขาว
ลอยมากลางทะเล แต่มันลอยมาพร้อมกลิ่น อ่า
คือกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาค่ะเขาก็สงสัยว่าเป็นศพหรือเปล่า
เป็นเหตุฆาตกรรมเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยลอยมาแบบนี้ค่ะ นี่อืดแล้วนะเนี่ย
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วยิ่งลอยมาใกล้กลิ่นยิ่งเหม็นพี่อุ๋ย
สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสภ.เสม็ดได้รับแจ้ง
จากชาวบ้านที่อำเภอเมืองชนบุรีว่าเนี่ยลอยมาแบบนี้ ครับ
มาติดป่าชายเลนชาวบ้านเขากำลังไปจับแมงดากันนะคะ
แล้วมันมันคล้ายไหมล่ะ ใช่ไหม ใช่ แน่
เห็นคือแบบศพแน่แน่ใช่ไหม โอ้รัดมาอย่างดีเลยนี่เห็นไหม
ชาวบ้านก็แตกตื่นนึกว่าเหตุฆาตกรรมอำพลังอะไรในพื้นที่
นี่คือซากสุนัขตายจนขึ้นอืดค่ะไม่ใช่ศพคน
สุนัขตายเหรอ นี่คือสุนัขแต่ทำไมเขาห่ออะไรแบบนี้
แล้วก็มาลอยน้ำไว้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
ก็อาจจะเป็นหมามีเจ้าของแล้วไม่รู้จะทิ้งไหนหรือเปล่า
บางทีส่วนใหญ่เขาน่าจะฝังเนอะแต่นี่เอามาลอยน้ำ

นายประจักษ์ค่ะเป็นคนที่เห็นห่อผ้าคนแรก

เนาะแกก็ยิ้มแบบเขินหน่อยนึง
อะไรก็ได้เลยใช่ไหมคะ ครับผม
ตื่นเต้นตกใจไหมใช่ครับแล้วสุดท้าย

แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขวางหน้าบ้าน

นายประจักษ์บอก เขินเลยแต่มิวว่าดีแล้วนะคะ ครับ
ดีแล้วที่แจ้งเจ้าหน้าที่พี่อุ๋ย อ่าใช่ฮะ

ก็เห็นอะไรที่มันผิดสังเกตก็แจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้ก่อนนะคะ

วันนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
น้ำทะเลก็ลดลงห่อซากสุนัขยังอยู่แบบนี้

ก็ยังยังอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วมันเหม็นกว่าเดิมอีกพี่อุ๋ย
ก็เลยเนี่ยอย่างที่พี่อุ๋ยสงสัยแล้วว่าทำไมไม่เก็บไป
ชาวบ้านเขาก็เลยฝากเจ้าหน้าที่ว่าจะยังไงกันดี
ให้แบบมาเก็บไปหน่อยไหมไปจัดการหน่อยไหม
เพราะไม่อย่างนั้นมันก็ลอยไปเรื่อยไปติดพื้นที่อื่นเรื่อย
แล้วถ้าพื้นที่อื่นไม่ได้ดูข่าวก็นึกว่าเป็นศพ

พอน้ำมามันก็ ซัด ไปอย่างนี้ไงคะ เดี๋ยวลอย ไปอีก

ก็มาตรวจกันมันก็จะคือไอ้สร้างสุนัขถุงเดิมนี่แหละ
หรือจะเอาไปฝังกลบซะอะไรก็ให้ดีกว่า
ก็ฝากผู้นำชุมชนแถวนั้นก็ได้ใช่ไหมก็ฝังแถวนั้นเลย